เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคุณผู้ชมครับโศกนาฏกรรมเรือหลวงสุโขทัยที่อับปางลงกลางทะเลที่บางสะพานประจวบคีรีขันธ์
นี่เป็นปรากฏการณ์ที่เราไม่ค่อยได้เจอเจอนะครับที่จะเกิดกับกองทัพเรือนะฮะที่เรือล่มกลางทะเล
ล่าสุดคุณผู้ชมครับวันนี้เข้าสู่สิบสี่วัน
หลังจากเกิดเหตุการณ์เรือล่มเรืออับปางแล้วนะครับ
ภารกิจการค้นหากำลังพลผู้สูญหายยังคงเดินหน้าต่อไป
เราสรุปเรื่องราวที่เกิดขึ้นเป็นรายงานพิเศษชิ้นนี้ครับ
เรือหลวงสุโขทัยอับปางจมลงสู่ก้นทะเลอ่าวไทย
เมื่อช่วงกลางดึกของวันที่ สิบแปด ธันวาคม ปี สองพัน
พิกัด ยี่สิบ ไมล์ทะเล ที่อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
เหตุการณ์นี้ถือเป็นความสูญเสียครั้งใหญ่ที่สุด
ในประวัติศาสตร์ของกองทัพเรือไทย
เพราะเป็นเรือรบที่ประจำการในกองทัพยาวนานถึง สามสิบห้า ปี
หลังทำภารกิจครั้งสุดท้ายเพื่อนำกำลังหนึ่งร้อยห้าชีวิต
ไปร่วมงานครบรอบหนึ่งร้อยปี
กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์บิดาแห่งกองทัพเรือไทย
ที่จังหวัดชุมพรแต่ถูกคลื่นซัด

ตัวเรือเอียงขนานไปกับพื้นน้ำ แปดสิบ องศา
ถือเป็นภาพวินาทีประวัติศาสตร์
ที่เรือหลวงสุโขทัยจมดิ่งลงสู่ใต้ทะเลลึก
พร้อมด้วยชะตากรรมของลูกเรือทั้งหมด หนึ่งร้อยห้า ชีวิต
ปฏิบัติการการค้นหาลูกเรือผู้สูญหาย
ทุกนาทีคือเวลาที่มีค่า
สำหรับคนที่รอคอยความช่วยเหลือ
นำโดยพลเรือโทพิชัยล้อชูสกุล
ผู้บัญชาการกองทัพเรือภาคที่หนึ่ง
สั่งปูพรมค้นหาโดยนำเรือหลวงไปค้นหาทางน้ำเป็นหลัก
เฮลิคอปเตอร์บินค้นหาทางอากาศ
และหน่วยลาดตระเวนค้นหาตามแนวชายฝั่ง
ล่าสุดสั่งการให้หน่วยซิล
ปูพรมค้นหาใต้ทะเลอีกทางหนึ่งด้วย
โดยเน้นพิกัดในพื้นที่จังหวัดชุมพร
รวมทั้งหมู่เกาะต่างๆเพิ่มอีกเจ็ดแห่ง
แม้ว่าการค้นหาจะยาวนานต่อเนื่องถึงสิบสี่วัน
แต่ก็ยังไม่พบผู้สูญหายทั้งหมด
จากยอดกำลังพลหนึ่งร้อยห้านาย
รอดชีวิต เจ็ดสิบหก นาย
เสียชีวิต ยี่สิบสี่ นาย
ในจำนวนนี้สามารถระบุชื่อได้แล้ว ยี่สิบสาม นาย
และอยู่ในกระบวนการพิสูจน์ยืนยันตัวบุคคลหนึ่งนาย
ทำให้ล่าสุดยังเหลือผู้สูญหายอีกห้านาย
ในมุมครอบครัวกำลังพลเรือหลวงสุโขทัย

หลังทราบข่าวว่าญาติของตัวเองเสียชีวิต

เอาไว้ดูต่างหน้ากับร่างไร้วิญญาณ
ในขณะที่ญาติและครอบครัวของกำลังพลบางนาย
ยังคงรอคอยการค้นหาด้วยความหวัง
พร้อมตั้งคำถามสำคัญไปยังกองทัพเรือว่า
และในเมื่อทะเลมีคลื่นลมแรง
แต่ทำไมทางกองทัพเรือถึงตัดสินใจเดินเรือออกทะเล
ซึ่งเป็นคำถามที่ครอบครัวและญาติยังคงคาใจ
และไร้คำตอบที่ชัดเจนจากกองทัพ
รู้สึกว่าเขามีความปลอดภัยนะคะกับเรือ คำว่าเรือรบ
แต่พอลูกคุยกับเรานะลูกหลานคุยกับเรา
เขาบอกว่าแม่หนูมีแค่ห่วงยาง
ชูชีพไม่ครบขาดอยู่สามสิบ
หนึ่งในสามสิบลูกเราไม่ได้ ลูกเราไม่ได้ค่ะ
ใครจะไปรู้เรื่องสมุทรศาสตร์ดีเท่าทหารเรือ
วันนั้นเป็นวันพยากรอากาศซึ่งไม่ดีเลย
วันออกเรือ วันก่อนนั้นลมแรงมาก

พอจัดงานเนี่ยลำโพงล้มเลยระเนระนาด

วันที่เขามีการเดินทางไปเนี่ยลมมันต้องคลื่นแรง

ทหารกองเกียรติยศได้ร่วมพิธีส่งร่างนายทหารกล้าอย่างสมเกียรติ
บรรจุอยู่ในโรงศพสีขาวคลุมด้วยทงชาติ
ขึ้นเครื่องบินของกองทัพเรือไปยังสนามบินอุตภัว
เพื่อประกอบพิธีศพอย่างสมเกียจ
ก่อนนำพาร่างอันไร้วิญญาณกลับสู่มาตุภูมิ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน